เอาล่ะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวอีกหนึ่งจังหวัดที่จังหวัดสุโขทัย
งานนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็จองคิวเข้าเที่ยวชมศูนย์
เดี่ยวที่โรงแรมสยามวิลล่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยที่นั่นเขานำภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมที่หาชมยากมาเป็นจุดขายให้กับนักท่องเที่ยวนี่
ยิงธนูกันอย่างเป็นโลบินฮูดกันเลยทีเดียว แล้วก็ได้ลงมือทำเนี่ยนะครับ ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังนำกิจกรรมต่างมาไว้ที่โรงแรมให้กับนักท่องเที่ยวได้ลงมือทำ กันด้วย ซึ่งเป็นการ ท่องเที่ยวแนวใหม่มานั่งเป็นเป็นคน
แล้วเมื่อทำเสร็จนะให้เลยให้นักท่องเที่ยวเอากลับไปด้วยเป็นที่ระลึกนะครับก็สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
อยู่ที่ไหนที่จังหวัดสุโขทัยไปกัน ได้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นสุโขทัยนี่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะ เมืองเก่าโอ้โห ไปดูนะครับว่าสถานที่ที่เป็นสมัยก่อนเป็นอย่างไรนะครับ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เรื่องราว
วัฒนธรรมดีๆด้วยนะคะ เรียกว่าท่องเที่ยวไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้งไปเที่ยวกันทั่วประเทศไทยเลยค่ะ เที่ยวกันให้ซึ้งไปเลยนะในช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ